วันนี้ก็ยังคงต้องพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่๓๐ล้านบาท
ใช่แล้วฮะคือประเด็นวันนี้เนี่ยมันก็มีความคืบหน้าอยู่ในตัวนะ
โดยเฉพาะเรื่องการย้ายตำรวจที่ทำสำนวนคดีออกจากพื้นที่

ก็จะเป็นไปตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอก
ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะแถลงสรุปสำนวนคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้

ปัญหานี้เนี่ยเป็นของครูปรีชาหรือว่าหมวดจรูนกันแน่
โอ้โหนี่คือคดีประวัติศาสตร์นะคะ
บตรต้องแถลงเองเลยนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้เราเล่าถึงกระบวนการในการทำคดีนี้
ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สพเมืองกาญจนบุรี
ก่อนจะมาถึงภาคเจ็ดก่อนจะมาถึงกองปราบ
แล้วก็มีตัวละครที่เราเล่าไปเป็นตำรวจ
ยศพันธ์ตำรวจโทกับร้อยตำรวจเอก
ในการทำสำนวนคดีต่างตั้งแต่รับเรื่องการแจ้งความ
แล้ววันนี้ก็มีโดนย้ายสองคน
ตำแหน่งเดียวกันกับที่เราเล่าไปเมื่อวาน นะฮะ
แล้วก็เป็นตำรวจที่เรียกว่า
นายหนึ่งก็คือตำรวจที่ร้อยเวรเจ้าของคดี

เอามาตรวจสอบดูเรื่องนี้กันเลยก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ

ไปดูในส่วนของผู้ที่รับผิดชอบคดี

ก็คือทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
วันนี้พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
เปิดเผยความคืบหน้าของคดีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
สลากกินแบ่งรัฐบาลสามสิบล้านบาท

โดยท่านบอกว่าจากการสอบปากคำทั้งเจ๊เกียวและเจ๊กุ้ง
เป็นการสอบปากคำเพื่อเก็บรายละเอียดข้อมูลในส่วนที่เหลือนะครับ
ซึ่งจำเป็นต้องพิสูจน์ที่มาของคำให้การของแต่ละคน
ว่าเป็นเพราะเข้าใจข้อเท็จจริง
หรือเห็นข้อเท็จจริง
หรือได้ยินมาจากคนอื่น
การที่มาให้ปากคำกับตำรวจไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย

ส่วนเรื่องการสอบสวนร้อยตำรวจรี
ที่รับผิดชอบทำสำนวนคดีนี้

คือท่านบอกว่าต้องเพื่อทำความเข้าใจคืออย่างนี้ครับ

จุดเริ่มต้นมันไม่ได้มาจากเรื่องของทุจริต
ไม่ได้มาจากขบวนการหลอกลวงอะไรพวกนี้นะครับ
แต่มันมาจากความเชื่อของแม่ค้า
ว่าเป็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัล
ให้กับลูกค้าขาประจำคนหนึ่ง
ส่วนตำรวจที่ทำคดีนี้
มีประสบการณ์ในการทำคดีน้อย
พอมีคนมาแจ้งความพร้อมกันสองคน
คนหนึ่งที่มาแจ้งความสามารถอธิบายได้แบบ
โอ้โหละเอียดยิบถูกต้องชัดเจนเลยว่า
ไปซื้อสลากมาจากใครซื้อที่ไหนอะไรยังไง
กับอีกคนนึงจำอะไรไม่ได้เลย

การสรุปสำนวนคดีในครั้งแรก
ก็เลยมีการเชื่อถือเอ็นเอียงเกิดขึ้น

ตำรวจทั่วไปที่ประสบการณ์น้อย
หรือ ทำคดีน้อย
หรือมันยกตัวอย่างว่าเป็นแพทย์

สองคนมาแจ้งความเนี่ยจะเชื่อใคร
ในขณะที่คนจำอะไรไม่ได้เลย
แต่อีกคนพูดละเอียดเยอะมากเลย
เบื้องต้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความน่าสงสัยฝั่งหนึ่ง

แต่ที่บอกแล้วเนี่ยตำรวจทำงานด้วยความเชื่อไม่ได้
ทุกอย่างมันต้องมันต้องให้พยานหลักฐานเล่าตัวมันเอง
เกิดจากผู้ขายลอตเตอรี่ นะหวยผ่านมือผ่านแผง
อยากมีส่วนได้ก็โทร
โทรก็โทรไปหาลูกค้าประจำ
ลูกค้าขาจรเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็ไม่โทร
ก็โทรไปหาลูกค้าประจำก็เกิดประเด็นนี้ขึ้นมา
คนซื้อประจำมีแต่ถามว่าคนขาจรมีไหมมี

ทั้งหมดเกิดจากแผนกรรมนี้เบื้องต้นเลยนะ
ท่านก็เล่าให้ฟังแบบนี้
คือฟังแล้วมันก็รู้สึกตกใจอยู่พอสมควรนะคุณเดี๋ยวมาสอน
นี่ถ้าไม่มีการส่งต่อสำนวนคดี
ไปยังอีกชุดหนึ่งเพื่อให้เกิดความรอบครอบเนี่ย

ไปเจอประสบการณ์น้อยแบบนี้มองไม่ขาดแบบนี้เนี่ย
มันจะเกิดกรณีของการกล่าวโทษคนผิดอย่างนี้ใช่ไหม

ส่วนเรื่องเอกสารลับการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง
ของกองปราบที่จะหลุดไปจาก
ตำรวจนายไหนอะไรยังไงท่านบอกว่าก็

แต่ยืนยันว่าการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวออกมา
มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับการทำงานของตำรวจมากนัก

ที่มีคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปถามท่านเจรตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ไปถามว่าพอมีคำสั่งย้ายพลตำรวจรีสุทธิไปแล้วเนี่ย
จะต้องตั้งกรรมการสอบสวนสอบสวนความผิดทางวินัยเลยไหม

ตอนนี้ยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอาผิดทางวินัยนะคะ
เพราะว่าต้องรอผลการสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก่อน
ที่จะสรุปว่าคดีนี้มีใครที่ร่วมกระทำความผิดบ้าง
ทั้งประชาชนทั้งข้าราชการตำรวจ
ซึ่งถ้ามีตำรวจด้วยก็จะต้องเสนอกองวินัย
ในการแต่งตั้งผู้ที่จะมาทำหน้าที่หัวหน้าคณะกรรมการเอาผิด
โดยจะแยกเรื่องนี้ออกเป็นสองส่วนค่ะ
ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นความผิดทางอาญา

หรือส่งเรื่องให้กองบังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการ
หรือส่งพื้นที่ดำเนินคดี
ส่วนกรณีที่สองก็คือไม่เข้าข่ายคดีอาญา

ถ้าเป็นกรณีนี้ก็จะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อเอาผิด
มีความผิดที่มันเข้าข่ายแล้ว

เพราะรอผลสรุปจากตำรวจสอบสวนกลางก่อน

แล้วแต่ยังไม่ชี้ออกมาว่าจุดไหนยังไง
เมื่อห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะคะ
พลตำรวจโทสุรพลพินิจชอบผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
พลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ไปรายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
จริงต้องไปรายงานตัวตั้งแต่เมื่อวานนี้บ่ายสองโมง
แต่ท่านก็บอกว่าท่านติดอบรมมารายงานตัวไม่ได้

ก็ได้มอบหมายงานด้านการศึกษาและพัฒนางานของ
ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดูแล
บอกว่าอยากจะให้ดูแลเรื่องนี้ให้มีประสิทธิภาพ
จากการคุยกันพลตำรวจรีสุทธิค่อนข้างเครียดค่ะคุณผู้ชม
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ามันก็คงปกติอะนะ
ตำรวจโอ้โหยศอย่างนี้ระดับอย่างนี้ถูกย้ายไปช่วยราชการ
ก็คุยกับผู้สื่อข่าวอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เดินทางไป
ก็หลังจากนี้ก็ต้องปฏิบัติงานตามคำสั่งนี้ล่ะค่ะ
ก็จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ

วันนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
มีคำสั่งอนุมัติให้พันธุ์ตำรวจโทชูวิทย์เจริญนาค
รองผู้กำกับการสอบสวนของสพเมืองกาญจนบุรี
และร้อยตำรวจเอกจิรยุทธ์ ชัชรินกุล
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ปฏิบัติราชการที่กองบังคับการกองปราบราม
โดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมนะครับ
สำหรับคำสั่งดังกล่าวก็เกิดขึ้นจากกรณีที่
พันธุ์ตำรวจโทชูวิทย์เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ
การทำสำนวนคดีหวยสามสิบล้านบาท
ที่กาญจนบุรีในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน ของสพ.

แล้วก็ยังคงเป็นคนที่รับแจ้งความจากคู่กรณีทั้งสองคน
ซึ่งขณะนี้กองบังคับการกองปราบราม
ควบคุมตัวตำรวจทั้งสองนายมาสอบสวนแล้วนะครับ
ทั้งคู่ก็มีรายงานข่าวว่าเคร่งเครียดอย่างมาก
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยประกบดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
เมื่อวานที่มีบันทึกลับอะไรออกมาพวกนี้ไง ใช่
มีการกล่าวอ้างระบุถึงตำรวจสองสำนาย
ตั้งแต่ตำรวจที่ รับคดีครั้งแรก รับคดี
ร้อยเวรที่ว่าเป็นคนรับครั้งแรกนะ
แล้วก็มีหัวหน้าของร้อยเวร
ยศพันตำรวจโทยศพลตำรวจตรี
พอรู้เรื่องเข้ามาก็มาสั่งการด้วยวาจา

แต่วันที่ให้ลงไว้เหมือนเดิม
มีซองพลาสติกหายไปจากหลักฐานสำคัญ
ในการที่จะต้องส่งไปตรวจพิสูจน์อะไรพวกนี้
แล้วก็การแก้ไขสำนวนแก้แล้วแก้อีก
แก้จนสุดท้ายเนี่ยวันที่ก็ไม่ตรงกับวันที่แก้สำนวนจริง